แต่ทีนี้ฮะหลายท่านถ้าจะขับรถขึ้นเหนือ
แล้วรู้สึกเมื่อยล้าจังเลยขับมานานแล้ว
คนในรถก็บ่นแล้วโอ๊ยเมื่อยนั่งมานานแล้วฮะ ค่ะ
มีจุดพักรถจุดหนึ่งที่ผมอยากแนะนำให้คุณผู้ชม
ได้แวะไปซะหน่อยนี่แวะไปที่นี่ครับ
ริมถนนสายพะหนโยธิน
ท่านจะได้ทั้งกินอิ่มนอนหลับ

โอ้เหรอ เออได้กินด้วยได้นอนด้วยนะฮะนี่แหละครับ
ร้านอาหารครัวข้าวหอมตั้งอยู่ริมถนนสายผลโยธิน
บริเวณหลักกิโลเมตรที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ดถึงสองร้อยห้าสิบแปด นะครับ
เอาเรื่องกินกันก่อนคุณดูสิ
นี่ข้าวผัดปูป่ะคะเนี่ย ข้าวผัดปูก้อน
นี่ฮะข้าวผัดปูปูผัดผงกะหรี่
ไข่เจียวปู โดยใช้ปูก้อนสดใหม่ที่สั่ง ตรงมาจากพื้นที่ภาคใต้ นี่แกงจืด หมูสับ เออ ค่
ช่วงนี้กินอาหารทะเลกินได้อยู่นะถ้าเขาปรุงสุก
ใช่ เออนะฮะนอกจากนี้เมนูประเภทต้มไม่ควรพลาดนี้
แกงจืดนะฮะแกงป่าปลาทางร้านเนี่ยคัดปลาสดมาทำแบบวันต่อวันเลยนะครับ

ต้มจืดบ้านที่เรากินต้มจืดตำลึงเต้าหู้หมูสับ

โดยพี่ชนชายากรจีรากรนิดนะครับ
เจ้าของร้านครัวข้าวหอมก็เปิดเผยบอกว่า
ก่อนหน้านี้เปิดร้านอาหารตามสั่งอยู่ที่กรุงเทพ
แต่ช่วงที่ผ่านมาเศรษฐกิจมันไม่ดีเลย
ขายไม่ได้เลยกำไรก็ลดลงเสียค่าเช่าตึกอีก
เหลือกำไรก็ไม่คุ้มทุนที่ลงไปเจอโควิดอีกโอ้ยหนักเลยนะฮะ
ตัดสินใจกลับบ้านเกิดครับ

โดยเน้นขายราคาไม่แพงแต่ว่ารสชาติอาหารต้องดี
แล้วก็ข้างร้านอาหารทางครอบครัวได้เปิดเป็นรีสอร์ท

เรียกได้ว่าคือมาแวะทานที่นี่หรือใครจะอยากพักผ่อน
ก็เข้ารีสอร์ทนอนหลับกันได้เลยนะฮะ
ก็บอกว่าทั้งกินอิ่มทั้งนอนหลับเลยที่เดียวจบนะฮะ
จุดเด่นที่สุดก็คือ รสชาติอาหาร ราคากลางๆลูกค้าจับต้องได้ ไม่สูงเกินไปค่ะ แล้วก็อาหารที่เด่นเลยก็เป็นข้าวผัดปูค่ะข้าวผัดปูของเราก็จะใช้เป็นปูแล้วก็
ไม่ใช้แบบเป็น ชิ้นเล็กๆ

ข้าวปัดปูของเราก็จะใช้เป็นปูแล้วก็ไม่ใช้แบบเป็นชิ้นติ๊กเล็กอะไรอย่างนี้ฮะ

นะครับพี่ก็แนะนำอาหารให้เราดูนะฮะ

ถามเรื่องราคานะฮะถ้าเป็นราคาสำหรับข้าวผัดนะ
ราคาจะอยู่ที่จานละเจ็ดสิบบาทนะครับเจ็ดสิบบาท
แล้วก็มาเป็นจานใหญ่หรือเป็นโถเลยสำหรับกิน ห้า คนก็โถละ สองร้อย บาทนะฮะ
ส่วนอาหารจานเดียวนะครับอย่าง จานอื่นเนี่ยเมนูที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะฮะ
เริ่มต้นอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะครับ
ใครที่เดินทางขึ้นเหนือแวะไปพักที่นี่ได้เลย
ครัวข้าวหอมคืออยู่ติดกันเลยนะครับ

กลางทางขึ้นสู่ภาคเหนือพอดิบพอดี

ร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสองทุ่มเลยนะครับ